วันนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่าการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นไทย
ณตอนนี้มีอะไรบ่งชี้กันบ้างนะครับ
วันนี้มาวิเคราะห์พร้อมกันกับคุณเสริมศักดิ์วงศิริโชค
พร้อมกันกับคุณปริพันธ์ปริยะอุดมทรัพย์
ครับ สวัสดีคุณก๊อฟแล้วก็ทุกท่านบ้านนะครับผมก็

ครับเมื่อวานตลาดหุ้นไทยก็แหมสังเกตเริ่มแผ่วๆนะพี่ปิ๊ก
ในเรื่องของปริมาณการซื้อขายนะครับ
เพราะว่าเปิดมาเนี่ยหลายสัปดาห์นะครับ
คือปีนี้นะครับ เทรดซื้อขายกัน volume ประมาณสัก แปดหมื่น เก้าหมื่น นี่ธรรมดามาก อืม
แล้วเมื่อวาน ย่อมลงมาหน่อย เมื่อวาน
ย่อมาละมาอยู่ประมาณหกหมื่นล้านนะครับ
ถ้าเกิดว่ามาดูปริมาณการซื้อขายแยกตามประเภทนักทุนนะครับ
ก็เป็นนักทุนสถาบันยังซื้ออยู่ฮะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้าน

ซื้อต่อเนื่องนะครับต่างชาติซื้อสองร้อยนะครับ

ดูหุ้นที่มีการซื้อขายสูงสุดเนี่ยก็เริ่ม เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนตากันละ อืม

อ่า อันนี้เขาเพราะอะไรฮะอ่าเห็น
แต่ว่าปีนี้เนี่ยด้วย เขาจะเอาสินทรัพย์ ของบริษัทไอ้โค้ง ขายเนี่ยสาย ไฟเบอร์สัญญงสัญญาณต่างจะขายเข้ากองทุนไง อ๋ อ ครับ
ก็เลย ตลาดก็คาดว่าโอ้โหนี่ขายออกไปนี่ไซส์โอ้โหเป็นหลายพันนะครับ
หลังจากที่ธรรมดาไม่ค่อยมี แต่กำไรอันนี้เนี่ยจะเป็นกำไรต้องเรียกว่ากำไรพิเศษนะ

ไม่ธรรมดา นะครับท่านผู้ท่าน ผู้ชม นักลงทุนก็ อาจจะต้องดูนิดนึงแล้วก็เอ๊ะมันกำไรปกติหรือมันครับ นัก ลงทุนครับ

ตามชื่อฮะกำไรพิเศษมันก็ไม่ได้มาบ่อยๆถ้าพิเศษบ่อยๆเราเรียกกำไรธรรมดา

หลายคนชอบนะ เพราะว่าปันผลค่อนข้างดีอัตราเงินปันผลนี่เขาว่าได้ถึง เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ
ใช่แล้วก็สิบปีแรกการลงทุนกองในลักษณะอย่างนี้นะไม่เสียภาษี
คือสัมภากรไม่เอาไปไหนฮะให้เราเต็มเม็ดเต็มหน่วย
เขาอยากจะให้ลงทุนโครงสร้างพื้นฐานเยอะๆในบ้านเรานะครับ
ถ้ามาดูต่างประเทศครับผมก็เมื่อคืนตลาดหุ้นทางฝั่งอเมริกาก็มีบวกสลับลบไปนะครับ
นะครับที่บวกมาก็เมื่อวานก็จะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มสถาบันการเงินใช่ไหมฮะ
ปีนี้เขาบอกว่าดอกเบี้ยขึ้น นะ เออกลุ่ม ธนาคารต้องน่า สนใจหน่อยแล้วฝั่ง อเมริกาขา ขึ้น กลุ่มนี้ครับใช่ครับ
ทางฝั่งยุโรปเมื่อคืนนี้ตลาดหุ้นเยอรมันก็ปิดลบไป หนึ่งเปอร์เซ็นต์ผมลองไป ไล่ ดูนะ โอ้ เยอะ เหมือนกันนะเนี่ย
อันนี้ก็ต้องไปตามดูครับเพราะอะไรนะครับ
เทคโนโลยีก็เริ่มตึงกันนะ
เหมือนกันเพราะฉะนั้นวันนี้เนื้อหาเราเราเลยลองมาคุยกันเรื่องกลุ่มเทคโนโลยีซะหน่อยครับพี่ปิ๊ก
หลายคนนี่ถ้าลงทุนเนี่ยสัก สามสี่ ปีที่ผ่านมานะ ได้ลงทุนกลุ่มเทคโนโลยี
โดยเฉพาะเทคโนโลยีชั้นนำในต่างประเทศนะ ซึ่งเขาเรียกว่ากลุ่มแฟงอืม

โอ้โหอันนี้ผมก็เป็นลูกค้าอยู่

มีส่วนนะเขาดูโอ้โหดูตาแฉะนะ

อย่าง YouTube เนี่ยของเขา นะฮะเออ

แล้วก็จะมีโทรศัพท์มือถือแบบแปลภาษาด้วย

กลุ่มพวกนี้ต้องเรียกว่าเป็นกลุ่มเทคโนโลยี
ทำให้ชีวิตของนักลงทุนสบายขึ้นนะ
ผู้ใช้เนี่ยก็พูดง่ายว่า
เฮ้ยติดต่อสื่อสารต่างนานาง่ายขึ้น
สาระบันเทิงนะดูกันได้ทั้งวันทั้งคืน

กลุ่มนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สี่

น้ำรถเครื่องจักรรถจักรนะ

และครั้งที่ สี่ จะเป็นการเชื่อมต่อทุกอย่างเข้าด้วยกัน

เพราะงั้นเนี่ยทั้งโครงสร้างพื้นฐานดีเทคโนโลยีดี

ผมว่านักทุนหลายคนก็สงสัยว่าไอ้พวกนี้ส่วนใหญ่เราจะเห็นแต่บริษัทต่างประเทศ

เพราะว่าเวลาเขาทำทีเนี่ยเขาขายทั่วโลกนะ

เป็นแบบผมว่าก็เข้าเขาหลายตัวนะ

โครงสร้างพื้นฐานของดิจิทัล

พวกสายเคเบิลต่าง

อย่างทรูที่เราพูดถึงเมื่อตอนต้นก็ใช่นะ

ทำทั้งเคเบิลระบบการสื่อสารอินเทอร์เน็ตดาต้า
Data ต่างๆต้องผ่านเส้นทางทางนี้เขา

อันนี้ก็เป็นเรื่องของการวางระบบเหมือนกัน
อันนี้เรียกว่าเป็นกลุ่มโครงสร้างพื้นฐาน
คือถ้าเป็นถ้าเป็นบ้านเราเนี่ยถ้าเอาชีวิตจริงเนี่ยก็คือถนนนั่นแหละ
ใช่คือถนนที่จะให้รถผ่าน อ่า รถผ่าน ทีนี้

ก็ค้าขายสินค้าไอทีนะ
ก็ทั้งมือถือทั้งคอมพิวเตอ ร์นะอ่า นะครับ

ก็จะทำผลิตซอฟต์แวร์เนี่ยแล้วขาย

ในเรื่องของ เอกสารทรัพยากรมนุษย์นะ เอกสาร
การจัดเก็บข้อมูลการจ่ายเงินดงเงินเดือน
เงินเดือนโอทีสวัสดิการต่างเนี่ย
ก็ถ้ามีพนักงานสักร้อยถึงพันคนอะไรอย่างนี้นะ
แทนที่จะมาทำเองก็ให้ระบบมันทำให้
ไม่ต้องปวดหัวเรื่องเอกสารเกิดเก็บ เอกสารมาเดี๋ยวทำหายทำอะไร ใช่

แต่ว่าซอฟต์แวร์เกี่ยวกับโรงแรม

ในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวโรงแรมเวลารับจองใครมานะ
ซื้อขายรับจองตัวต่างนานา

การเขาเรียกว่าการสำแดง

เมื่อก่อนใครบอกนำเข้าของจากต่างประเทศมา
โอ้พิธีการนี่เรื่องเยอะ

ใช่ไหมอันนี้เขาก็เลยบอกช่วยออนไลน์
ง่ายสบายขึ้นแต่สังเกต คุณมาร์คไอตัว แอปพลิเคชันต่างๆในบ้านเราเนี่ย เออ ครับ
ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเขาเรียกว่าระดับธุรกิจทำกัน
ยังไม่ได้มากระทบกับฝั่งผู้บริโภคโดยตรง

แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยที่เขาใหญ่ๆเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะทำแอปพลิเคชันหรือซอฟต์แวร์

แต่เนี่ยมันยังยังจำกัดอยู่แค่กลุ่มธุรกิจอยู่ ใช่
ก็หวังว่านะจะมี สักวันหนึ่งแอปพลิเคชันดีๆจากบ้านเรานะ สักวันหนึ่ง
ที่จะทำให้ผู้ใช้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น
ขายทั่วโลกด้วยจะได้โอ้โหมีชื่อเสียงหน่อย
ใช่ นะครับอันนี้ก็เป็นสาระดีนะครับที่ฝากท่านผู้ชมไว้นะครับ
ช่วงนี้ก็กลับไปที่คุณก๊อฟครับผม ครับ ครับขอบคุณทั้ง